กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเดินทางกันไป
ก็มีแฟนนะครับเดินทางไปส่ง
รวมถึงบรรดาญาติสนิทมิสหายของนักบอลนะครับ
พร้อมกับความเคลื่อนไหวล่าสุดติดตามได้จากรายงานนะครับ
ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
โดยออกเดินทางเมื่อค่ำคืนวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา
ออกเดินทางจากประเทศไทยเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาที
ในเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ใช้เวลาเดินทาง เจ็ด ชั่วโมงโดยประมาณ
นำโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน
และนักเตะดังอย่างชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมธนบูลเกษารัฐ
ปกรณ์เปรมพักและทิติพันธ์พ่วงจันทร์
ซิโก้กุญสือใหญ่เปิดเผยว่านับเป็นข่าวดี
นักเตะไทยไม่มีใครบาดเจ็บก่อนเดินทาง
ส่วนการเก็บตัวที่ประเทศกาต้า สิบ วัน
จะมีเกมอุ่นเครื่องอย่างน้อย สอง เกม เพื่อทดลองระบบ
นอกจากนี้ต้นยอมรับว่าทีมไทยจะต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง
ซาอุดีอาราเบียญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือ
แต่ก็จะสู้เต็มที่โดยมีเป้าหมายเก็บ ห้า คะแนนผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
มอง ห้า คะแนนก็คือซาอุนะครับเราอยากได้ สาม แต้มนะครับส่วนญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือเนี่ยเราขอลุ้น หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าซาอุได้ หนึ่ง เราก็ต้องไปลุ้น หนึ่งแต้มกับญี่ปุ่น สาม แต้มกับเกาหลีเหนือ แต่ถ้าเราได้ หนึ่ง แล้วก็ได้ สาม แต้มกับญี่ปุ่น เราก็ต้องไปลุ้นกับเกาหลีเหนือ คือมันสามารถที่เกิดขึ้นได้หมดนะครับ เพราะว่าบอลระดับเอเชียเนี่ยนะครับเราเพียงแต่ว่าเราบอกเด็กๆต้องไม่กลัวนะ เพราะถ้ากลัวปุ๊บเนี่ยต่อไปพวกคุณต้องเป็นชุดใหญ่อะ

เราต้องเจอพวกนี้แหละที่เป็นเพื่อนกันนี่แหละนะครับ
เพราะว่าอายุยี่สิบสามปีส่วนใหญ่ก็จะขึ้นชุดใหญ่กันหมดแล้วนะ

คิดว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัว
แต่ก็ไม่น่าจะยากจนเกินไป
หนึ่งเลยก็เรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้

เวลาเล่นถ้าอากาศมันแห้งมันก็เหนียวคอ

ถ้ามีเกมอุ่นเครื่องก็จะดี

หรือไม่ก็สร้างความผิดพลาด

ทั้งนี้การเดินทางลัดฟ้าสู่กรุงโดฮาในครั้งนี้
ซึ่งได้รับรางวัลสายการบินยอดเยี่ยม

มั่นใจได้ว่าทีมงานสตาร์ฟโค้ช

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน